คุณผู้ชมฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งเนี่ยคืนเงินทิพย์นะฮะ
เพราะว่าพลเมืองดีไปเจอเงิน เจ็ดหมื่น บาทอยู่ในกระเป๋าตกอยู่บนรถแท็กซี่
ก็เลยถามพี่โชเฟอร์แท็กซี่นี่เงินของคนที่นั่งมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า

โชเฟอร์บอกรู้สิเพราะเขาเรียกผ่านแอปมา

พลเมืองดีก็เลยบอกว่าอะงั้นเงินเจ็ดหมื่นนี่ผมให้โชเฟอร์เลยนะ
ไว้ใจพี่นะพี่เอาไปคืนให้คนที่เป็นเจ้าของตัวจริง

ให้คุณผู้ชมดูคลิปต้นเรื่องก่อนตอนพลเมืองดีเจอเงินนี้บนรถแท็กซี่นะครับ
นี่นะครับเก็บตังค์ได้นะหนึ่งนะ
นี้นะฮะมีตังค์อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นนะประมาณหกหมื่นกว่าเจ็ดหมื่นนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าเดี๋ยวจะเก็บนะคืนให้พี่แท็กซี่นะฮะ
ให้พี่แท็กซี่ไปคืนกับ กับเจ้าของนะฮะ
นี่นะครับพี่ผมคืนนะ

แล้วเดี๋ยวฝากพี่ด้วยนะครับไปคืนเจ้าของนะพี่นะ

เออนี่นะคือพี่มนชัยเป็นพลเมืองดี
แล้วก็พบกระเป๋าเงินวางอยู่เบาะหลังฝั่งขวา

ฝากเงินทั้งหมดน่าจะเจ็ดหมื่นบาทเป็นปึกแบบนี้นะฮะ
แล้วฝากกระเป๋าไว้ให้กับพี่โชเฟอร์แท็กซี่
เพราะว่ามีการพูดคุยกันแล้วโชเฟอร์บอกว่า
น่าจะเป็นของผู้โดยสารที่เรียกรถผ่านแอปขึ้นมาก่อนหน้านี้
จึงมีข้อมูลของผู้โดยสารคนเดิมอยู่แล้วไม่น่าจะคืนยาก
และพี่แท็กซี่ก็ยังยืนยันด้วยว่าหากติดต่อไม่ได้เดี๋ยวจะแจ้งที่ศูนย์ของแอป
เพื่อให้ช่วยประสานงานหาผู้โดยสารคนที่ลืมกระเป๋าตังค์นี้ไว้อีกทีนึง
พี่นะพี่เอาไปเลยนะครับพี่จัดการให้เรียบร้อยนะแต่ผมจะคอยตรวจสอบอยู่ต่อเนื่อง ก็ส่วนหนึ่งอะพี่มนชัยเขามั่นใจเพราะว่าเขาถ่ายคลิปเอาไว้แล้วไงเป็นหลักฐานแล้ว

คุณผู้ชมฮะปรากฏว่าช่วงหกโมงเย็นเมื่อวานนี้
พี่มนชัยเดินทางไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.เมืองสมุทรปราการ
เพราะพบว่าเงินกว่า เจ็ดหมื่น บาทที่มีคนลืมไว้บนรถแท็กซี่
แล้วก็พี่เขามอบให้โชเฟอร์นั้นไว้ใจพี่โชเฟอร์นั้นปรากฏไม่ได้คืนให้กับเจ้าของตัวจริง
แต่โชเฟอร์แท็กซี่กลับให้เพื่อนสาวคนหนึ่งมาสวมรอยเป็นเจ้าของแล้วนำเงินทั้งหมดไป
เฮ้ยพี่มนชัยพี่มนชัยรู้ได้ยังไงพี่โชเฟอร์เขาทำแบบนั้นเหรอ
มนชัยบอกถ้าเป็นเรื่องจริงผมยอมไม่ได้ครับแม้ว่าผมจะไว้ใจให้เงินพี่ไปแล้วแต่ผมปล่อยผ่านไม่ได้
เอางี้เอางี้พี่มนชัยอะไรที่พี่มั่นใจว่าเขาไม่ได้คืนเงินให้กับเจ้าของเงินตัวจริงพี่มนชัยเล่าให้ฟังหน่อย
มันมีเหตุแบบนี้ พี่เนี่ยเขาโทรไปสอบถามที่ศูนย์ของแอป ไลน์ แมน ที่เป็นแอปเรียกแท็กซี่เนี่ยนะ ได้รับแจ้งจากศูนย์
บอกว่าทางศูนย์เขาเขียนข้อความกลับมาเลยบอกว่า คืนเงินให้กับเจ้าของซึ่งเป็นผู้หญิงไปตอนเก้าโมงเช้า
ใช่คุณผู้ชมจำเวลานี้นะ คืนเงินเก้าโมงเช้านี่หน้าจอพี่มนชัยเขาเปิดให้ดูเลยเห็นไหม

พี่เขาเนี่ยมันเป็นแชทเหมือนตอนแรกเป็นอัตโนมัตินะแล้วก็แอดมินก็รับนะครับ
กรณีที่มีคนลืมเงินไว้บนแท็กซี่ เจ็ดหมื่น บาท แอดมินตอบกลับมาแบบนี้
เรื่องต้นแอดมินประสานงานกับพี่คนขับแจ้งว่าได้มีการติดต่อกับคุณลูกค้าเจ้าของกระเป๋า
และได้เข้าไปคืนกระเป๋าที่ต้นทางของลูกค้าได้มีการเรียกงานเรียบร้อยแล้ว
เมื่อช่วงเวลาเก้านาฬิกาของ วันนี้ค่ะวันนี้ ครับแอดมินตอบมาแบบนี้นี่ เออ
มนชัยถามกลับไปมีหลักฐานอะไรไหมครับที่อ้างอิงได้ครับ
ผมต้องตอบนักข่าวครับหรือว่ามีเบอร์ทั้งพี่คนขับทั้งเจ้าของเงินไหมครับ
พี่มนชัยเนี่ยเจอสิ่งที่เป็นพิรุธอีกคุณเพราะว่าพี่มนชัยขอเบอร์ผู้หญิงที่ถูกอ้างว่าเป็นเจ้าของเงิน
และพี่มนชัยก็ได้เบอร์มาโทรไปพูดคุยกับพบพิรุษ บอกว่า ยังไม่ได้ไปรับเงิน
แต่พี่มนชัยโทรไปหาผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้บอกว่ายังไม่ได้รับเงินเดี๋ยวกำลังจะไปรับเงินตอนเย็น
เอ้า เดี๋ยวก่อนเราใช้ time zone เดียวกันไหมนะคุณสืบสกุล

ไหนว่าคืนเก้าโมงแล้วผู้หญิงตอบกลับมา
บอกว่าเดี๋ยวจะไปรับตอนเย็นอ้าวมันมีพิรุษฮะ
มนชัยบอกไม่เชื่อแล้วล่ะทั้งหมดทั้งมวล

ก็เลยไปลงบันทึกประจำวันไว้กับตำรวจนะครับ

ว่าผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะ ผม ให้เงินคืน เข้าไปแล้วนะอ๋อผม ไม่รู้เห็น ด้วยนะ
ไม่รู้เห็นแล้วนะขอให้ตำรวจเร่งติดตามหาเจ้าของเงินด้วยอ่า
งั้นเงินมันจะหลุดไปอยู่ในมือของโชเฟอร์หรือคนที่สวมรอยหรือเปล่า
คุณผู้ชมฮะล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวได้โทรศัพท์ไปสอบถาม
โชเฟอร์แท็กซี่นะถามว่าตกลงยังไง
โอ้ยคุณเดี๋ยวนะพอเราเล่าข่าวนี้ไป
เอาจริงพอเล่าข่าวเมื่อช่วงเช้าไป
กระแสตีกลับคือคนไปด่าโชเฟอร์แล้วนะที่

เอาโชเฟอร์เคลียร์หน่อยฮะ
โชเฟอร์ตอบคำถามผู้สิทธิ์ข่าวของเรา

บอกว่าหลังจากเจอเงินแล้วก็ได้บอกกับพี่มนชัย

แต่พยายามตามหาแล้วมันยังไม่เจอ

ไปคืนผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ใช่เจ้าของเงิน
โชเฟอร์แท็กซี่บอกว่าเป็นการเข้าใจผิดกันครับ

ช่วงเย็นเมื่อวานนี้โชเฟอร์ได้นำเงิน เจ็ดหมื่น บาท
ลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพสำโรงเหนือแล้ว
จากนั้นตำรวจก็ส่งมอบเงินให้โชเฟอร์กลับคืนไปก่อน
เพื่อการติดตามหาเจ้าของตัวจริงมารับคืน
ถ้าตำรวจเจอเจ้าของตัวจริงตำรวจจะติดต่อโชเฟอร์แท็กซี่รายนี้
ต่อมาสามทุ่มตำรวจได้เรียกโชเฟอร์แท็กซี่
ให้นำเงินที่เก็บได้ทั้งหมด
เก็บไว้ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเรียบร้อยแล้ว
เพื่อตามหาเจ้าของตัวจริงมารับเงินคืนกลับไป
นี่พี่โชเฟอร์แท็กซี่บอกแบบนี้นะครับ

เดี๋ยวคงไปตามที่ตำรวจสพสำรงเหนือ
ว่าเงินอยู่ที่ตำรวจจริงหรือไม่
คุณผู้ชมรอติดตามมันต้องมีแบบไตรภาค